คุณผู้ชมค่ะอยากจะบอกว่าถึงขั้นอยากจะขับรถไปที่ราชบุรีกันเลยทีเดียว
ไปร่อนทองดูกับเขาบ้างเผื่อจะได้จะโดน
จริงเนี่ยครูหนุ่มที่ราชบุรีเข้าไปร่อนทองใช่ไหม
คือตอนแรกเจอก็ยังไม่รู้ว่าเป็นทองจริงทองปลอม
ไปตรวจสอบแล้วนะคะว่าเป็นทองจริงแล้วปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
อยากร่อนทองบ้างค่ะไปขโมยกระทะของแม่มาร่อนทอง
คุณผู้ชมเขาเจอจริงนะคะไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ใช่ใช่ไหม ใช่อ้าวไปไหนแล้วอะ มันอยู่ในนี้อะพี่น้ำมันไหล ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นก็ได้เดี๋ยวไปนะ นี่ไงนี่ไง นี่ไง ขึ้นแฝงไง ขึ้นแฝงไง
ตาดีมากเลยนะ นี่เป็นแม่แม่คนนู้นเลยลูกสาว

ค่ะแต่ลูกเอามาใช้ค่ะ มีค่ะขโมยแม่มา กระทะกระทะอะไรนะกระทะอะไรนะกระทะอะไรนะกระทะขโมยแม่มา ขโมยแม่มา กระทะแม่กระทะแม่

ตอนนี้กระทะสักพักกะรวยเห็นไหมได้อะไรบ้างล่ะโอ้คุณผู้ชมค่ะ
ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะหัวเราะเสียงร่วนเลยนะคะอารมณ์ดีแบบนี้
คุณผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวนันนพัฒน์แซ่จิวอายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะ
โชคดีไปร่อนทองในคลองชลประธานดอนแจงอย่างที่บอกไปค่ะ
ข่าวปรากฏออกไปก่อนหน้านี้พอเธอทราบข่าวไปเลย
ก๊อฟอยากไปไหมพี่เบิร์ตอยากไปไหม เผื่อได้เผื่อโดนกับเขาบ้างค่ะ ไปดินะ
ปรากฏว่าเธอเจอของมีค่าหลายรายการไม่ใช่เฉพาะทองนะคุณรู้ไหมมีอะไรบ้าง
พระหูยาน พระหูยานวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลบบุรีหนึ่งองค์
ไม่ได้หาง่ายนะคุณพระหูยานเนี่ยนะนะฮะ
เหรียญหลวงพ่อบ้านแหลมวัดเพชรสมุทรจังหวัดสมุทรสงครามหนึ่งเหรียญ
พระปิดตายันยุ่งไม่ทราบวัดหนึ่งองค์นะคะเงินท้องปริงหนึ่งชิ้นเงินท้องปริงเป็นไง
ยาวเมื่อกี้ อ๋อเหรอฮะแล้วก็เศษก้อนคล้ายทองเกือบหนึ่งกรัม
ทำไมที่คลองนี้มีของแบบของเก่าเยอะอะ
เออเดี๋ยวเล่าให้ฟังอันนี้ชาวบ้านเขาสันนิษฐานเองนะคะ
ไม่รู้ข้อที่จริงว่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะคะ
คืออย่างที่เธอบอกไปเธอบอกว่าเธอไม่ได้มีอุปกรณ์ในการร่อนทองนะคะ
แต่อยากมาลองดูก็เลยขโมยกระทะแม่มาใช้
แล้วก็ชวนญาติญาติมาปรากฏว่าได้ทองจริงแล้วหัวเราะดูสิ
แม่ดีใจใหญ่เลยกระทั่งอย่างที่ก๊อฟบอกไปเนี่ยจะได้ส่วนแบ่งบ้างนะ

ทีนี้ชาวบ้านที่จังหวัดนครปฐมคุณพิบูลเปลี่ยนแปลงนะคะ
เขาก็มาด้วยนะคะใช้เครื่องตรวจจับโลหะ
คนนี้เขาไม่ได้ก้อนทองจากธรรมชาติไปนะ
แต่ได้เจอแหวนหนึ่งวงได้แหวนไปหนึ่งวงอันนี้แหละ

จะเป็นแหวนทองคุณดูสิเห็นไหมคะเนี่ยนะคะ
แล้วไม่ได้มีแค่คนมาร่อนทองนะจ๊ะนะฮะมีคนมาสังเกตการณ์ด้วย
อย่างคุณสุนทรสะทองแก้วอายุ สี่สิบห้า ปี เปิดร้านซอจิวเวลรี่นะฮะ
อยู่ในกรุงเทพก็เดินทางมาดูด้วยโดยบอกว่าอาจจะเป็นไปได้นะพี่เบิร์ต
เขาบอกว่าในอดีตเคยมีการทำเหมือง
แล้วก็มีเศษทองไหลปะปนมากับน้ำเพราะทองเนี่ยมันเป็นก้อนเล็ก
เท่าเม็ดทรายมีมวลเบาใช่ไหมคะตามที่เขาเคยไปร่อนทองที่อำเภอบางสะพาน
จังหวัดประจวบคิริขันนะก็มีลักษณะคล้ายกับที่ครูหนุ่มโพสต์ไว้ว่า
ร่อนทองในคลองชลประธานแล้วก็ได้ทองนะคะ
ทีนี้คุณแม่ของครูหนุ่มคุณนะฮะ ครูหนุ่มครูหนุ่มตัวครูหนุ่มเองนี่แหละ
คุณกรพัฒน์นะฮะพรของแม่อ้าวนามสกุลพรของแม่นะ
เป็นคนมาร่อนทองเนี่ยแล้วก็มีการโพสต์หาเพื่อนมาร่อนทองด้วยกันเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเขากลัวถูกงูกัดเมื่อวานนี้ได้พระเก่าไปหนึ่งองค์
แล้วก็เครื่องรางอีกหนึ่งชิ้นด้วย คือเขาเคยโพสต์เอาไว้ว่า
อยากจะหาเพื่อนมาช่วยกันร่อนทองมาคนเดียวแล้วกลัวโดนงูกัด
เพราะตอนแรกมาแล้วเจอแม่เบี้ยงูเห่าแผลแม่เบี้ยรออยู่เลย
ครับทีนี้เพื่อนเต็มเลยเป็นไงล่ะ เออเห็นไหมอดได้เลย
แต่ก็ดีแล้วค่ะรู้จักแบ่งปันนะโพสต์แบบพ่อโพสต์แบบนี้คนอื่นเขาก็ได้ด้วย
เอากลางวันมาชุดหนึ่งใช่ไหมกลางคืนก็มีอีกชุดหนึ่งมา
ยังคงมีชาวบ้านจากหลายอำเภอเลยครับคราวนี้นี่แหละฮะ
โอ้โหส่องไฟกันเลยมาร่อนทองกันอย่างคึกคัก
ให้เหตุผลว่ายังไงไหมให้เหตุผลบอกว่า
เนื่องจากช่วงกลางวันชาวบ้านมาร่อนทองกันเยอะไม่มีที่ให้ลง
แน่นมันแน่นว่างั้นเถอะแน่นตลิ่งนะฮะ
แล้วกังวลว่าอันนี้นกรู้อันนี้นกรู้
เดี๋ยววันนี้ถ้าหน่วยงานราชการลงมาตรวจสอบ
ก็คงปิดไม่ให้ร่อนเพราะว่าป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบ
เก้า เออ อันนี้นก รู้นะครับซึ่งตั้งแต่ช่วงทุ่มที่ผ่านมาจนถึงเที่ยงคืนนะฮะ ใช่ ใช่ค่ะ
แม้จะยังไม่มีใครพบทองเพิ่มนะครับแต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ลดละความตั้งใจ
ยืนยันว่ายังไงก็ตามเดี๋ยววันนี้นะครับมาร่อนทองกันอีกตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับ
จะมาจองที่ไงนะฮะเดี๋ยวไม่มีที่ลงเพราะมั่นใจว่า เจอแน่
เพราะทองที่คุณครูเขาเจอเป็นทองซึ่งคาดว่าเป็นทองนพคุณ
เป็นทองที่มันมีพุทธคุณอยู่ในเนื้อทองด้วยแต่มันยังขายไม่ได้เพราะน้ำหนักมันเบาเกินไปชั่ง
แล้วมันกรัมมันไม่ขึ้นเลยมันเบาเกินไป
ใครอยากร่อนทองมาที่นี่ค่ะคนนี้เขาทองเยอะ

เมื่อกี้ปุ้ยบอกว่าปุ้ยจะไปใช่ไหมมีคุณผู้ชมขอติดรถไปเพียบเลยเนี่ย

มันมีงูเห่าอยู่แถวป่าข้างทางฝั่งตรงข้ามไปแล้วก็ระวังด้วย